คุณผู้ชมครับมาดูคนที่โอ้โห
นอกจากได้กำลังใจแล้วได้ทรัพย์ด้วย
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้โชคดีมาก

แต่ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่หยุดออกลอตเตอรี่นะฮะ
รางวัลสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพัน
ตรวจกันต่อในหน้าสองดีไหมคุณ

เลขท้ายสองตัวสี่ศูนย์ส่วนรางวัลอื่นๆตรวจสอบเพิ่มเติมได้
คือที่ดูไปนี่ไม่ได้มีความใกล้เคียงจากที่ฝันหรือที่คิดอะไรเลยนะ
แต่มีบางท่านเขาก็ใกล้เคียงแล้วเขาดวงดีด้วย
ไปดูชมหน้าผู้โชคดีเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ท่านนี้
ถูกรางวัล สามสิบ ล้านบาทนะฮะ

คือคุณสิทธิชัยสามทองอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
ขับรถแท็กซี่มิเตอร์อยู่บนเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำ

เมื่อวานพอเจ้าหน้าที่ประกาศพอวงล้อหมุน

โอ้โหเฮกันทั้งบ้านนะฮะ

รวมเงินรางวัลมูลค่า สามสิบ ล้านบาทนะครับ
สิทธิชัยบอกว่าซื้อสลากเป็นประจำทุกงวด
ซึ่งเลขที่ซื้อเป็นเลขป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ททหารขอไข่
สุราธานีติดข้างรถและท้ายรถด้วย

ใช่ตอนแรกเขาบอกเขาจะซื้อแค่สามตัวท้าย
เขาไม่เคยคิดหวังอะไรมากไปกว่า สาม ตัวท้ายหรอก
เขาใช้คำว่าตามรถตามเลขรถตัวเอง
ใช่มีเจ็ดสองเก้าก็ซื้อเจ็ดสองเก้านะฮะไปซื้อสิบใบนะครับ
ก็ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โห
เงินรางวัลที่ได้ส่วนหนึ่งจะนำไปทำบุญ
แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับแม่นะครับ
เพราะตัวเองก็แยกกับภรรยาอยู่กับลูกสองคน
แล้วก็มาอยู่กับแม่ก็เลยอยากสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่นะครับ

ยังจะทำต่อไปเหมือนเดิมครับ
พี่ชายอยู่ ครับแล้ว เอ่อถูกรางวัลแล้วยังคิดคิดไว้ยังว่าจะต่อไปจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง ครับผม อ๋อจะเอาเงินไปทำอะไรก็จะให้พวกลูกๆสร้างบ้านให้แม่ครับผม ครับผมครับแล้วอาชีพที่ทำอยู่ครับยัง ยัง ก็ยังทำเหมือนเดิมครับผม
พี่สิทธิชัยครับทำไมพี่หล่ออย่างนี้ล่ะ
ทำไมพี่เป็นคนดีอย่างนี้ทำไมพี่น่ารักแบบนี้

ชมทุกอย่าง เผื่อพี่เขาจะหันมาสนใจบ้าง
สิทธิชัยบอกว่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับคุณแม่นะครับ
เนื่องจากได้เลิกรากับภรรยามานานหลายปีแล้ว
หวังจะสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณแม่ได้อยู่อย่างสุขสบาย
ยังเตรียมแบ่งเงินรางวัลให้แก่ลูก

ก็แบ่งเงินรางวัลแล้วก็เป็นทุนในการศึกษาด้วยนะครับ
โชคดีจริงแท็กซี่บุคคลทหารขอไข่เจ็ดสองเก้าสุราธานีครับ

ว่าจะมีเงิน สามสิบ ล้านแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกสำคัญสุด
ยินดีด้วยกับผู้โชคดีทุกท่าน
ยินดีกับคนดวงเฮงในเทศกาลปีใหม่ไทย
รับปีใหม่ไทยด้วยดวงแบบนี้นะครับ